ย้ำกันเสมอว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยตั้งกาดไว้ก่อน
กาดอย่าเพิ่งตกนะฮะใส่แมสถ้าออกไปไหน

เราสามคนตรวจกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วก็ปลอดภัยจากเรื่องของโควิดแล้วนะ
คุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดในประเทศไทย
พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เกิดขึ้นหนึ่งราย
เป็นพนักงานร้านอาหารอินเดียอยู่กระบี่
แต่เป็นการติดเชื้อในประเทศ
เราก็เลยต้องย้ำแบบนี้ว่าเห็นไหมว่ามันต้องกาดอย่าตก

ไม่ใช่มีแค่ต่างชาติเข้ามาแล้วมาพบติดเชื้อในไทยแล้วนะ
มีคนติดเชื้อในประเทศแล้วนะฮะ
มีการยืนยันจากศูนย์โควิด๑๙
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเมื่อวานเป็นการบรรยายงานว่า
พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่สิบสองราย
รายเนี่ยแบ่งเป็นเก้ารายที่เป็นคนเดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็กักตัวในสเตจควารันทีนเก้าราย
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศและส่งไปรักษาต่อที่เมียนมาร์สองราย
แล้วที่สำคัญไปเจอผู้ติดเชื้อในประเทศ
รายใหม่หนึ่งรายพบที่กระบี่
เขาเป็นสัญชาติอินเดียอายุสามสิบเจ็ดปี
มาประกอบธุรกิจส่วนตัวก็คือมาเปิดร้านอาหารอินเดียในกระบี่ของไทย
ไลน์เขาคือวันที่สี่พฤศจิกายน
เขาไปตรวจสุขภาพโรงพยาบาลเอกชน
แล้วเขาก็กลับไปที่พักอยู่ที่เกาะพีพีนะฮะ

วันที่หกผลตรวจออกมาจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ ของภูเก็ต
พบว่าเขามีเชื้อโควิดสิบเก้า
ก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่
แต่ว่าอย่างที่เราทราบว่าการจะยืนยันต้องตรวจซ้ำนะฮะ
ไปตรวจซ้ำวันที่เจ็ดพฤศจิกายนยืนยันผลออกมาว่าเป็นลบไปแล้ว

แต่ยังคงต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกระบี่
โรงพยาบาลเองก็อยู่ระหว่างการตรวจเชื้อซ้ำอีก
เพื่อที่จะยืนยันได้ว่าเขาติดหรือไม่ติด
และเป็นเชื้อที่แพร่ระบาดได้แน่นอน
นะฮะหรือว่าเป็นแค่ซากเชื้อ ค่ะ
ส่วนคนที่ใกล้ชิดเขาสิบเก้าคน
เจ้าหน้าที่ตรวจพบผลเป็นลบ
แล้วก็ถึงแม้เป็นลบต้องกักตัวอยู่ในสเต็ปคอลันทีนอีกสิบสี่วัน
นะครับผู้ว่าของกระบี่เน้นย้ำแบบนี้
เช่นเดียวกันกับรัฐบาลก็ยังคงเน้นย้ำว่าถึงแม้เราจะสามารถควบคุมได้

หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะ

เลี่ยงไปสัมผัสกันใกล้ชิดแหล่งชุมชน

ตามที่เราบอกว่าอย่างน้อยก็หนึ่งเมตร

ที่เคยหาซื้อกันยาก
หน้ากากอนามัยเจลล้างมือ

ที่เคยหาซื้อกันแทบตายกันตอนนั้น แพง